ชนแล้วหนีจนตำรวจเชียงรายต้องขับรถไล่ล่า
ใช้ปืนยิงยางจนรถกระบะสิ้นฤทธิ์นะฮะ
และพยายามที่จะควบคุมตัวคนที่ชนแล้วหนีนะครับ
คุณผู้ชมไปดูจังหวะตอนที่จะควบคุมตัวหน่อยนะครับ
โอ้โหนี่แหละฮะ ขนาดล้อมไว้แล้วเจรจาให้ลงรถแล้วนะฮะ
เขาไม่ยอมลงนะฮะตำรวจต้องใช้วิธีในการยิงล้อยิงยาง
แล้วเขายังจะขับไถไปแบบนั้นนะคุณนะ
ยางแบนถูกยิงไปแล้วนะฮะยังขับออกไปอีกนะครับ

เชียงรายคนขับจริงถูกตำรวจล้อมเอาไว้หมดแล้ว
บริเวณตู้ยามตำรวจที่อำเภอป่าแดดนะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปเฉียวชนคนขับรถจักรยานยนต์
จนมีคนเจ็บสองรายบริเวณถนนหมายเลขหนึ่ง
ช่วงป่าแดดภูกามยาวบริเวณปากซอย ยี่สิบสอง จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ขับหลบหนีไปนะฮะตำรวจเนี่ยพยายามสกัดนะฮะ
แต่คนขับไม่ยอมลงจากรถนะครับ
คนขับก็คือนายสิทธิชัยเหลืองสิทธิกุลอายุ ห้าสิบเก้า ปี
ตำรวจบอกว่ามีอาการเหมือนคนไม่มีสติสอบถามไม่รู้เรื่อง
ทีนี้พอสกัดจับได้นะฮะก็นำตัวพร้อมกับรถกระบะที่ขับมาเนี่ย
กลับไปที่สพป่าแดดนะฮะเพื่อที่จะสอบปากคำนะครับ
ญาติของนายสิทธิชัยคนขับรถกระบะบอกกับตำรวจ
นายสิทธิชัยจริงมีอาการป่วยด้วยโรคสมองฝ่อนะ
ได้ประมาณปีกว่าแล้วเคยเข้ารับการรักษาที่เชียงใหม่
แต่ว่าตอนนี้ถูกส่งตัวกลับมาที่เชียงราย

แต่ก่อนเกิดเหตุนายสิทธิชัยอาศัยจังหวะคนในบ้านเผลอ

จนกระทั่งเกิดเรื่องไปเฉียวชนมอเตอร์ไซค์
มีคนเจ็บสองคนแล้วก็ขับหลบหนี
จนถูกยิงแบบยิงยางแบบนี้นะครับ
เบื้องต้นญาติยินยอมชดใช้ค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาล
ค่าทำขวัญให้กับผู้บาดเจ็บทั้งสองคนนะฮะ
แล้วก็ต้องส่งตัวรักษาต่อนะฮะ